มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์สลดค่ะ
ครับ อันนี้เนี่ยที่จังหวัดสงขลา
คุณตาอายุหกสิบสองแล้วนะ
ดื่มเหล้าขาวหมดไปสามขวด ครับ
เมาทีนี้ หลอกหลานสาวตัวเองอายุสิบห้า
ให้ซ้อนรถจักรยานยนต์พาเข้าป่าแล้วก็พยายามจะข่มขืน

หลานแท้เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ
หลานเนี่ยตะโกนร้องให้คนช่วยนะคะ
ตำรวจสภ.หัดใหญ่คุมตัวคุณตาคนนี้เอาไว้ค่ะ
อายุหกสิบสองสภาพคือเมาเนี่ย
คนนี้ พาไปชี้จุดเกิดเหตุ
ในป่าเสม็ดใกล้กับแคมป์คนงานก่อสร้าง
ที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

พยายามจะข่มขืนหลานสาวแท้ของตัวเอง
อายุแค่สิบห้า พยายามจะข่มขืนในป่าตรงนี้ค่ะ
พลเมืองดีได้ยินเสียงร้องก็เลยเข้ามาช่วยนะคะ
แล้วก็ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้คุณตาคนนี้เอาไว้ได้ ครับ
นายทิพกรทองขาวอายุสามสิบปี
พนักงานขายน้ำดื่มที่เข้าไปช่วยเหลือ
เขาบอกว่าเขาขับรถกระบะเข้าไปส่งน้ำ
แคมป์คนงานก่อสร้างในซอยนี้
แล้วได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องออกมาจากในป่าค่ะ
โชคดีไงที่มีคนมาได้ยินที่มีคนมาช่วยนะคะ
เขาก็เลยชวนคนงานพม่าสามสี่คนออกตามหาต้นเสียง
เสียงอยู่ตรงไหนเสียงเด็กร้องอยู่ตรงไหน
พอไปถึงจุดเนี่ยนะเห็นเลยว่าคุณตาวัยหกสิบสองคนนี้
กำลังขึ้นคร่อมเด็กผู้หญิง
น้องเขาอยู่ในสภาพที่เปลือยท่อนบนนะคะ
แล้วก็พยายามจะข่มขืนเนี่ยเขาเลยเข้าไปช่วย
โชคดีที่มีคนมาได้ยินแล้วมีคนมาช่วยค่ะ
ตำรวจสอบปากคำคนก่อเหตุเป็นตาแท้ของเด็กผู้หญิงผู้เสียหาย
เขาก็บอกว่า ดื่มเหล้าขาวไปสามขวดแล้วก็เมา
แล้วชวนหลานสาวให้ไปขี่รถจักรยานยนต์เล่น
ระหว่างทางเกิดมีอารมณ์ทางเพศขึ้นมา อืม
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์พาหลานสาวเข้าป่า
ใช้กำลังพยายามข่มขืนแต่ไม่สำเร็จเพราะมีคนเข้ามาช่วยพอดี
อ้างว่าทำเป็นครั้งแรก
เด็กผู้หญิงผู้เสียหายเขาเลยบอกว่า
พ่อแม่เขาแยกทางกันนะ ก็มาอยู่กับตากับยาย นี่ไง

ตาอ้างว่าเดี๋ยวจะพาไปหาแม่ที่บ้าน ครับ

พยายามข่มขืนน้องเขาก็ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือค่ะ
โชคดีนะที่มีคนมาได้ยินเสียงร้องแล้วก็ตามหาต้นเสียงจนเข้าไปช่วยเหลือได้ทันอะ
ตำรวจก็นำตัวน้องผู้เสียหายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลหัดใหญ่นะคะ
แล้วก็ประสานญาติมารับตัวกลับบ้านเตรียมแจ้งข้อกล่าวหากับตาวัยหกสิบ
ข้อกล่าวหาก็คือพยายามข่มขืนกระทำอนาจารย์และทำร้ายร่างกายนะคะ
จิตใจหลานนี่จะเป็นยังไงฮะเนี่ยคือตานะครับมาทำหลานซะเองแบบนี้นะฮะ